คุณผู้ชมไปดู ตำรวจเขาสกัดจับรถไถที่มีเขาเรียกส่วนพ่วงว่ารถสาลี่อะ นะที่เป็นล้อสองล้อแบบนี้นะฮะเนี่ย ฮะแบบนี้ อ่า ค่ะ
คุณผู้ชมครับคือไปขโมยเข้ามาหนีข้ามอำเภอแล้วให้เหตุผลว่ายังไงรู้ไหม
มอเตอร์ไซค์ผมเสีย ผมก็เลยจะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะขึ้นรถพ่วงสาลี่เนี่ยกลับบ้านที่พิจิตรนะครับ
ตำรวจสพมโนลมจังหวัดชัยนาธนะครับสกัดจับนายนรงฤทธิ์ผู้ฉัดอายุสามสิบห้าปี
ได้ที่หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยเก้าสิบห้า พื้นที่ตำบลวัดโคกอำเภอมโนรม
หลังจากก่อเหตุขโมยรถไถพ่วงสาลี่นะฮะนะฮะจากทุ่งนาพื้นที่ตะบนธันมามูลอำเภอเมืองชัยนาท
ตรวจค้นตัวของนายนรงฤทธิ์ไปเจออุปกรณ์เสพไอซ์แล้วก็ซองไอซ์ที่เสพแล้วหลายชิ้นเลยครับ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์สีชมพูที่อยู่บนรถไถพ่วงสาลีอีกหนึ่งคัน
ซึ่งนายนรงฤทธิ์อ้างว่าเป็นของพี่สาวนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ต้องขโมยรถไถพุ่งสาลีเนี่ย
เพราะว่าช่วงที่รถมอเตอร์ไซค์ของพี่สาวมาจากชายนาฏเนี่ยจะกลับบ้านที่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรเนี่ย
แต่รถมันเสียขี่ต่อไม่ได้เลยหาวิธีจะทำยังไงนะนะครับ
จะเอารถกลับให้ได้ก็เลยตัดสินใจขโมยรถไถพ่วงสาลีเนี่ย
เพื่อบรรทุกมอเตอร์ไซค์ขับไปพิจิตรนะ
ขณะที่นายวิรัตอินคุ้มอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของรถไถพ่วงสาลี่เนี่ย
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะกำลังเอาเครื่องสูบน้ำเข้านาจอดรถไว้จู่ๆคนร้ายมาขโมยไปเลย
ขี่รถตามหาจนมาเจอคนร้ายเนี่ย ขี่ข้ามอำเภอมานะครับขับข้ามอำเภอมา
แล้วก็มาแจ้งตำรวจให้ช่วยสกัดจับ
ไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางวันแล้วก็ลักทรัพย์อันเป็นเครื่องมือทางการเกษตร
จริงหรือเปล่าขนาดรถพ่วงสาลี่ยังขโมยเขาเลยนะฮะ